แต่แบบอย่าทำกล้องกูเป็นรอยได้ไหม
ผมโอ๊ตปราโมทปาทานครับ
เป็นหนุ่มฮอตที่สุดในโซเชียลชั่วโมงนี้นะครับ

โปรดิวเซอร์ทำผลิตรายการเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยไปหัดซื้อกล้องมาเล่นแล้วก็เริ่มหัดหัดถ่ายเอง
ตอนแรกอะเราเรามีช่วงนึงเราถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็เริ่มสะสมกล้อง
ก็สะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนจนเยอะเกินไปอะ
จนรู้สึกว่าไม่ใช่ความสุขละ

ประจวบกับช่วงที่เราเราเหนื่อยกับงานที่ทำทุกวันนี้แล้วเราอยากจะทำอะไรที่ take ความสุขกับตัวเองบ้างก็เลยเติม passion ให้กับตัวเองโดยการที่ออกไปเดินถ่ายรูป มันเริ่มจากการที่เราเล่นดิจิตอลเสร็จปุ๊บ
ฉัตรบริรักษ์ มันเป็นคนแนะนำให้เล่นไลก้า
เข้ามาสู่วงการฟิล์มได้เนี่ยเป็นพี่เผือก
เขาใช้ Leica เหมือนกัน แล้วเขาก็ถ่ายฟิล์ม
เขาไม่ถ่ายดิจิตอลเลยครับแล้วเขาก็โชว์เราบอกเฮ้ยลองมาก่อนสักม้วนหนึ่ง
ลองเริ่ม เราก็เลยลองดูแล้วก็ภาพที่มันออกมา
ดิจิตอลให้ตายมันก็ทำไม่ได้อะก็เลยเริ่มอินกับมัน
ทีนี้ก็ เริ่มสะสมกล้องฟิล์มครับ
กล้องมันแบบมันสนุกตรงที่ผมเอากล้องตัวนี้
มันเกิดความสนุกในการได้ผสมผสานอะไรบางอย่างเข้าด้วยกันอะไรเงี้ย
คือทุกตัวมันมี story หมดอะอย่างตัวเนี้ย
เพิ่งจะมาโปรดเพิ่งจะหัดเล่น
ความแปลกคือเคยเห็นกล้องตัวนี้นานแล้วแต่ไม่เคยซื้อที
แต่ว่าซื้อสายเส้นนี้มาเตรียมก่อนประมาณปีหนึ่ง

คือมันไม่น่าเชื่อนะ กล้องในอายุแบบ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน
ช่องมองภาพอะแล้วเห็นเป็นสามมิติอะ
คือแค่เรามองช่องมองภาพอะแล้วเราปรับโฟกัสอะ

ตัวแรกมีแล้วสภาพเยิน

และความรอเจ็ดเดือนคือผมซื้อกล้องตัวนี้มาแล้ว
ผมไม่เคยเอากล้องตัวนี้ออกมาใช้เลย เจ็ด เดือน
เพื่อผมจะรอเลนส์ที่มันเข้าสีเดียวกัน

โอ้โหพอเมาส์กรึบเข้าไปแบบ

ยังแบบ คือซื้อแล้วก็
ก็รู้สึกว่ามันได้ได้มีของที่เราต้องการอะไรเงี้ย

แต่ มันไม่ได้ passion เว้ย

ที่ทำให้คุณ มีความสุขในการใช้ชีวิต

แล้วรู้สึกว่ามันมี moment แห่งความสุขออกมา

สักทายอยากที่ใหญ่

ถ่ายคนที่ไม่คิดว่าเขาจะจะเป็นแบบได้อะ

พอมันเป็นวันละม้วนมันรู้สึกว่ามันมันมันเป็นสามคำอะ

คือการทำวันละม้วนเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่า

ผมรู้สึกว่ากล้องฟิล์มทำให้ผมใจเย็นขึ้น
คิดมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้น

ว้าว มึงซื้อไปได้ยังไงอะ

ผมถ่ายภาพเพราะผมอยากถ่าย

คือเวลาผมสมมติผมเห็นภาพใบหนึ่งผมชอบใบนี้มาก

ผมรู้สึกว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดอะ

เริ่มต้นเนี่ยผมมีความสุขกับการที่ผมได้ถ่ายรูปคน
แล้วผมส่งให้เขาแล้วเขามีความสุข
แต่พอหลังๆมาเนี่ยก็มีความสุขในการกดทุกรูปอะไรเงี้ย
เรามีความสุขในการที่เราได้

วันที่ หนึ่ง สอง กันยายนนี้ครับ

ทุกคนที่จะดูคอนเสิร์ตนี้จะต้องรักกันจริงๆ
ฉะนั้นใครที่มีบัตรแล้วก็เอาไว้เจอกันที่งานครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป